สามีจากไปก็ ลำบากแม่ประนอม ลำบากมาปีกว่าแล้วเนี่ย
แต่ถ้า แม่ประนอมคิดว่า ก่อนนี้สองคนสามีเนี่ย
ไปขายของด้วยกัน ก็บอกว่า เออ อยากมีบ้านอยู่สักห้องเท่าโรงแรมนี่ก็พอนะน้อง

เสร็จแล้วพอมีขึ้นมาเนี่ย
สามีก็ปลูกบ้าน มีโรงงานเก่าอยู่หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ครั้งแรกเช่าห้องแถวสองห้องทำน้ำพริก
และขยับไปซื้อที่ ท่านนายสงัยซื้อขายที่จัดสรรเป็นคนแรกในเมืองไทย
ซื้อสองล็อกแถมล็อกหนึ่ง ล็อกหนึ่งสิบสองตารางวา
ก็เป็นซื้อหลายล็อกก็เลยเป็นโรงงานเก่าของแม่ประนอม

แล้วไปส่งตามร้านก็ยังไม่ได้แม่ประนอมก็เลยต้องเดินขายตามบ้าน
ซีออนขวดละห้าบาท สามีก็ซื้อถ้วยน้ำพริก เอาไปแถมอีก
หนักๆเข้าร้านที่ราชบุรีบอกแม่ประนอมบอกว่า หรือจะมาเดินขายอย่างนี้ทำไม
หรือก็อย่าแถมถ้วยสิ หรือส่งตามร้านขายสี่บาท
แม่ประนอมก็เลยส่งโหลละสี่สิบแปด ความลำบากของแม่ประนอมมันมากมาย
ถ้าเล่าให้ลูกๆฟังทั้งหลายเนี่ยนะ หัวอกเป็นแม่น่ะ
ทำไมทำกับแม่อย่างนี้ แม่นึกว่าเออไม่มีพ่อแล้วเนี่ย
แม่จะหยุดพัก ลูกสาวอีกคนอยู่เมืองนอก
แม่ก็เตรียมการแล้ว ให้มาช่วย
ให้มาช่วย ทำน้ำพริกเถอะแม่เถอะแม่ขี้เกียจเดินแล้วขี้เกียจทำแล้ว
สามีป่วยแม่นอมก็เฝ้าดูแล ตั้งหลายโรงพยาบาล อยู่วิชัยยุทธ
สามีก็บอกน้อมฉันมีเงินอยู่ที่ธนชาตินะ
แต่สมัยก่อนนี่เป็นนครหลวงแกก็พูดนครหลวง
แกมีบอกว่ามีประมาณหกร้อยนะ เพราะเดือนหนึ่งแกจะต้องเอา
เงินสิบ
มี มีลูกแค่สี่คน สมัยก่อนนี้ทำหมันไม่ได้นะคะ ต้องมีลูกได้สี่คนถึงจะทำหมัน แม่นอมมีลูกสี่คนก็เลยทำหมัน
มีตุ้ยมีอ้อยคนโตที่อยู่โรงงาน
มีตุ้ยก็จากตายจากแม่ประนอมไปผู้ชายคนเดียว
เวลานี้ก็มีใหญ่แล้วก็มีน้องก็พิการ
จะถามว่าแม่นอมจะเอาทำไม สมบัติจะเอาทำไม อายุตั้งแค่นี้แล้ว
แต่มันยังไม่ตายค่ะ ยังต้องเลี้ยง คนพิการอีก
ก็เวลาอยู่เนี่ย เวลาอยู่โรงงานเนี่ย
อ้อยเขาก็ไม่ให้แม่นอมทำงานแล้ว
ก็อยู่ข้างบน ก็ให้ใหญ่อะทำแทน
แต่ใหญ่ก็ เขาก็รัง รังเกียจลูกเลิกของอ้อยก็รังเกียจนะ
ดูแล้วมันไม่ปองดองกันเนอะ
ตอนหลังเนี่ยก็เกิดทะเลาะกันหลานเขาก็เลยไล่ใหญ่

ก่อนซัดดำยังไม่เข้าที่ดินน่ะมันบูมบูม
ไม่ใช่ทำน้ำพริกขึ้นมาแล้วรวยขนาดนี้นะคะ
สามีสิริชัยสิริชัยเนี่ยจะต้องไปซื้อที่
แล้วก็ขายแล้วก็ได้กำไร
ได้กำไรก็เลยปลูกบ้าน หลังทางหลังป้ายนะคะ

สามีก็ ตามใจแม่ประนอมนะ
แม่ประนอมอยากได้บ้าน
ในห้องนอนสีชมพู
ทุกตู้เสื้อผ้าอะไรอยากได้กุหลาบ
สามีทำให้ทุกอย่างแต่ไม่ได้อยู่ไม่ได้นอน
สามีก็ได้นอนคืนเดียวเอง

แกก็อยู่นอนอยู่โรงงาน

ก็เลยที่ซื้อที่ไว้
กิโล อีกยี่สิบเจ็ดถึงนครปฐมหรือไงเนี่ย
ในห้างซื้อที่ไว้เก็งกำไร
แต่แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ได้
ขายไม่ได้ก็ที่ยังอยู่เดี๋ยวนี้
เป็นชื่อนายสิริชัย
เขาก็ไปปลอมลายเซ็น เป็นโอนเป็นของเขาไป
คืออ้อยก็ ทำกับแม่เกินไป
แม่ก็พูดกับเขาดีๆหลายครั้งแล้ว
เขาก็ไม่ให้สักอย่างหนึ่ง
แม่ทำมาเนี่ยเพื่อลูก เพื่อลูกทุกคน
ไม่ใช่ทำให้คนนู้นคนนี้
แต่คนที่ทำมากก็ควรเขาเนี่ยก็ควรได้มากไป

แต่อย่างนี้มันหาความยุติธรรมไม่มีเลย
เขามีแต่ว่า ให้มานอมเซ็นทุกอย่างเลย
เฝ้าสามีอยู่ก็ไปให้เซ็นเซ็นตลอด
แม่นอมไป บวชอยู่ที่วัด
ที่อยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคล
เขาก็ตามไป ไปวันแรก
เอาเหลนไปเอาหลานไปไปกราบเท้าขอโทษ

แต่เห็นในหัวกระดาษอะเป็นว่า
บันทึกที่วัดใหญ่ชัยมงคล แล้วก็ไม่มีข้อความอะไร
แม่นอมเออนุ่งขาวใส่ขาวแล้วปงแล้ว
ให้เซ็นอะไรจะเอาไงก็เอาไปเถอะก็เซ็น
รุ่งขึ้นเอาสามีไปไปให้เซ็นอีก
อันนี้มันเกิดจากความจริงใจจากข้างในของแม่น้อมเลยเนี่ย
แม่น้อมก็ไม่รู้จะทำไงผลสุดท้ายที่แม่น้อมต้อง คิดเอง ว่า ขอร้องไปขอร้อง
นายกรัฐมนตรีดีกว่า
ท่านนายก ขอความเป็นธรรม
เขาเรียกให้ไปที่บ้านเขาก็ไป
นึกว่าไปเจรจากันจะให้มั้ง

มีผู้ชายสองคนให้ให้เซ็นให้เซ็น

แล้วดิฉันก็เลยรู้เรื่องทีหลังที่ ไปเซ็นไว้นะคืออะไร
คือนางประนอมเนี่ยไม่รับมรดกไม่รับสมบัติอะไรทั้งสิ้น
ดูเขาทำนี่ค่ะ ดิฉันก็เลย มีหนังสือเป็นร้องเรียนที่เมื่อวานเนี่ยค่ะ
มีพฤติกรรมอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งเด็กๆเลยจน น้องอะอยู่ไม่ได้
น้องต้องไปอเมริกา ไม่ไม่อย่าไปมองเขาดีกว่าอย่างเงี้ย
น้องคนที่ตายนั่นก็เสียใจเหมือนกัน
ลูกชาย เขาต้องเป็นหนึ่ง เขาต้องเป็นหนึ่ง
เขารวยมาตลอด เขาเอาลูกส่งไปอังกฤษเรียน
นะ เมืองนอกแม่ประนอมไม่เคยไปเลย
ตั้งอายุสิบสองคนกลางเอาไปเรียนเขาก็ซื้อบ้านที่อังกฤษแล้ว

น้องก็ไปทำอะไรก็ไม่ได้
เขาคุมอำนาจคนเดียว คุณแม่ คุณแม่ทราบได้ไงครับว่าอ่าหุ้นมีการเปลี่ยนเปลี่ยนมือไปแล้วทราบเมื่อไหร่ยังไงครับ
ทราบเมื่อตอนฟ้องเนี่ยค่ะ
ฟ้อง ฟ้องตอนไหนครับคุณแม่จำได้ไหม
ก็ปีที่แล้วเริ่มฟ้องนะคะ
ก็เริ่มตรวจสอบพอ ฟ้องทนายเขาก็ไปตรวจตรวจสอบเอง

แต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องที่ที่
ที่นครปฐมน่ะไปขึ้นศาลน่ะ ศาลก็บอกแล้วบอกอันเนี้ย ต้องคืน
ให้ผู้อภิบาล

ครั้งหนึ่งแล้วอะ ศาลชั้นไหนครับ

เขาเรียกมีมูล มีมูล

แล้วพอแต่งงานแล้วตอนนี้ก็หนักเลยค่ะ เมื่อเมื่อปีห้าหกคุณแม่ยังเป็นประธานเป็นรองประธานกรรม
การบริษัทอยู่ถูกต้องไหมฮะ แล้วคุณแม่หลุดจากตำแหน่งนี้เมื่อเมื่อไหร่ ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ไม่รู้มันต้องดูเรื่อง

ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ หลังจากยื่นก็ได้ติดต่อ ไม่ได้ติดต่อค่ะ
ก็เมื่อเร็วๆที่ไปเซ็นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาเรียกเข้าไปอะ
ก็ไปเซ็นไอ้สุดท้ายเนี่ย
อยากจะบอกลูกสาวคุณแม่ผ่านสื่อยังไงบ้างครับตอนนี้พูดได้เลย ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะคุยให้จบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้คุณแม่ แม่จะได้ไม่เหนื่อยต่อไปข้อต่อไปคืออะไรนะ อย่าเอาเรื่องนี้ให้ตั้งหลักถึงแต่แม่ อย่าทำสามีเป็นเยี่ยงอย่าง ก็อย่าเอาเรื่อง ก็เนี่ย ก็ แม่ให้อ
คือคือแม่ก็ให้อภัยลูกเสมอนะ
แต่ว่า หนูๆทุกคนก็ อย่าทำเยี่ยงอย่างอย่างนี้ ไปทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ

อืม คุณแม่ ว่ายังไงบ้าง มีข้อ
ไหนล่ะฮะที่ไม่ถูก ต้อง เขาเขาเขาเขาเขาพูดมา

ต่อเพราะว่าเป็นเป็นการกระทำ

เพื่อน เพื่อนค่ะ เพื่อนเพื่อนทั้งของคุณพ่อค่ะ เพื่อนของแม่เองใช่ไหมครับ เพื่อนของเขาหรือ ที่มาเคารพนับถือกันมา ค่ะค่ะ ทางฝ่ายนู้นมีข้อ
ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณแม่โกรธลูกสาวโกรธลูกสาวคนโต แต่เป็นเพราะว่าลูกสาวคนโตมีปัญหากับลูกๆในครอบครัวจนทะเลาะกัน แล้วก็ฝั่งลูกสาวขณะนี้ก็คือมามาคุยกับคุณแม่เพื่อให้เกิดเรื่องปัญหาขึ้นอันนี้จริงไหมครับ ลูกสาวอะไรนะ
ลูกทะเลาะกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมาขอให้คุณแม่อยู่ฝั่งเขา อันนี้ จริงไหมอ๋อ
ไม่อะเขาก็ทำกับแม่เหมือนกัน ทำ
กับแม่ ทำกับทุกคนเลย
เขาทำคืออยู่ไปเนี่ยเขาก็ไม่พูดด้วย
อย่างปีที่แล้วเนี่ยแม่ยังไม่ได้ออกมา
เช่น จะต้องเลี้ยงโต๊ะจีน ให้กับคนงานฉลองนะคะ
ให้แม่ โต๊ะจีนเนี่ยสมัยพ่ออยู่เนี่ยจะต้องนั่งด้วยกัน
แล้วโต๊ะนั้นก็เป็นของนักดนตรีเขา แต่ปี
ที่แล้วปีที่แล้วที่แม่ออกมาเนี่ย ไม่มีใครมานั่งกับแม่

เขาไปนั่งโต๊ะของดนตรี

เลี้ยงพระก็ไม่ไม่พูดด้วยอะไรด้วย
ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ และเหตุที่ไม่พูดกันก็มาจากเรื่องทรัพย์สินตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ หรือว่า ก็

โรงงานเก่าขอขอแม่ได้ไหม ให้ใหญ่มันได้ไหม พูดดีๆ
เขาก็โกรธ ตอนนี้คุณแม่กลัวอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้ กลัวอะไรอยู่ไหมครับ
ไม่กลัวค่ะ ก็ที่ไปยื่นขอร้องนายกเนี่ยก็ กลัวที่แม่เซ็นไปเนี่ย
ยกเลิกแต่แม่ไม่ยกเลิกนะ แม่เซ็นเพราะแม่ไม่รู้ แม่เซ็นที่ไม่รู้อะไม่ได้อ่านนะ
เซ็นเยอะมากตั้งแต่ตั้งแต่ พ่ออยู่โรงพยาบาลแล้วเซ็นมาก

แม่ที่เซ็นนี่เป็นกระดาษเปล่าๆใช่ไหมกระดาษที่ ขอ
พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพอเซ็นเขาก็รีบไปเอาไปเลย ผู้ชายสองคน
มีเขานั่งอยู่ด้วยค่ะลูกหลานอยู่ด้วยค่ะ

จะได้ เสร็จเสร็จกัน

คุณแม่เซ็นครั้งสุดท้ายนี่เซ็นที่ไหนครับ

อ่า แล้วที่คุณแม่ต้องออกมาจากบ้านหลังนั้นเป็นเพราะถูกไล่

แต่พฤติการของเขา

หลานไม่พูดด้วยมั่ง
แล้วก็มีพูดมึงกูมั่ง

คนหนึ่งเคยเคยเคยช่วย

มาซื้อหอมซื้อเทียมที่อยู่หมู่บ้าน

ดูในกระเป๋ามีเท่าไหร่ก็เอาไป

แม่นอมก็เอามามีพันกว่า

เดี๋ยวนี้แม่นอมันละ

รักษาเขาวิชัยยุทธหมดไป

ลี้ฮาฮวด คุณวิมล

เขาส่งกุ้งเล่

คงไม่ยื่นนะถ้าถ้าลูก

สำนึกผิดแม่ก็ไม่เอา